กล้องกล้องมาค่ะต้องทำท่านี้นะคะ
ตาจะได้หวานฉ่ำวาว
ลดตีนกาแล้วก็ยกหนังตากระชับขึ้นไปอีก

ดีเจพุทธเขาไปบอกว่าเขาออกกำลังกายและทำให้เหมือนแบบหน้าดูดีขึ้นคุณ
แต่ว่าล่าสุดนั้นโป๊ะแตกค่ะคุณ
ชามใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าเพจชื่อดัง ศัลยกรรมของเกาหลีเนี่ยเขาก็ออกมาอืม
ใช่ออกมาโพสต์ภาพนะคะว่าเป็นนุ่มพุธเนี่ย
กำลังขอคำปรึกษาจากคุณหมออยู่เลยค่ะ
เผยแพร่ภาพที่นักแสดงสุดฮอตพุทธพุทธิชัยไปเข้ารับบริการ
และปรึกษาคุณหมอศัลยกรรมชื่อดังของเกาหลีเรื่องการทำชั้นตาที่คลายตัวไป
และต้องการมาแก้ไขใหม่พร้อมกับระบุชื่อของคุณหมอศัลยกรรม
รวมถึงโพสต์ภาพขณะพุทธใช้บริการรวมถึงภาพถ่ายคู่กับคุณหมอ
ซึ่งเพจดังกล่าวอ้างว่าเป็นการถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โดยโพสต์ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนและ สิบหก มิถุนายน
นอกจากนี้ยังมีภาพของหวานใจจุ๋ยวรัทยา
ที่ถูกระบุว่าให้โรงพยาบาลศัลยกรรมดูแลเรื่องผิวหน้า
แต่ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องโป๊ะแตก
ก็เพราะเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
ดีเจและนักแสดงชื่อดังได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการซุ่มเงียบ
ไปเกาหลีเพื่อทำศัลยกรรมว่าไม่เป็นความจริง
และที่เห็นใบหน้าเปลี่ยนไปเพราะตัวเองออกกำลังกายมากขึ้นเท่านั้น
ก็ปกตินะครับเราออกกำลังกาย

ผมว่าสมัยนี้เขาไม่น่าจะโบท็อกกันแล้วมั้งครับ
ครับผมแต่นี้มันก็จะมีนวัตกรรมที่มันเป็นแบบเป็น
ที่มันไม่ต้องฉีดอะไรเข้าร่างกายอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผม แสดงว่าไปแบบนวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่ปุ้ย

เราก็ออกกำลังกายหลักซะเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ
เลิกทักได้แล้วครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับครับผม

ภาพดังกล่าวอาจจะเป็นช่วงเวลาที่พุทธไปเกาหลีมาจริง
ซึ่งก็น่าจะตรงกับวันที่ระบุไว้ในเพจศัลยกรรม
แต่ทั้งนี้ให้รอฟังคำชี้แจงจากปากของพุทธในวันพรุ่งนี้
ซึ่งเจ้าตัวจะเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์หนึ่ง
ห้างสรรพสินค้าใจกลางเมือง